คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องของความรักไม่ลงรอยกันนั้น

พอแก้ปัญหาไม่ได้ก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ
อย่างเช่นชายวัยห้าสิบเอ็ดปี
เขาตามไปง้อขอคืนดีกับภรรยาแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
ด้วยความโมโหจุดไฟเผาบ้านครับ
แล้วก็วิ่งหนีไปนอนที่รางรถไฟ
ชาวบ้านก็ตามจับกลุ่มตัวกันแบบอลละหมานทีเดียวครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ริมทางรถไฟที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ชาวบ้านชุมชนริมทางรถไฟตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
ช่วยกันจับกลุ่มตัวนายประเวทนวลคู่เขตอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับ

ขึ้นไปเดินไปนั่งไปนอนบนรางรถไฟ
หลังก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านของตนเอง
โดยญาติญาติพยายามจะเกลี้ยกล่อมนานกว่า สี่สิบห้า นาทีแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ
ขณะที่นายประเวทพยายามปาก้อนหินใส่
แล้วก็มือก็ถือไม้จะเข้าไปตีชาวบ้านด้วย
ต้องเรียกหน่วยกู้ชีพเข้าไปช่วยเหลือครับ
นี่ฮะก็ทุลักทุเลล้มกันไปแบบนี้

คนกี่คนจับคนคนเดียวครับ
ก็สุดท้ายต้องใช้อาศัยช่วงทีเผลอเข้าไปจับกลุ่มตัว
ซึ่งระหว่างเข้าไปจับกลุ่มครับก็มีนางสาวพิกุลนวลคู่เขต
ซึ่งเป็นพี่สาวตะโกนต่อว่าน้องชายเป็นระยะ

สิไปบ่ได้เจ้าสิมาคิดสัตว์นั่นก็ดอกกระเดีย

ก็ตะโกนบอกอย่าพูดมากเมาเหล้าอยู่

ภาษาอีสานนะก็แปลให้คือก็ต่อว่าน้องชาย
ให้หยุดให้เขา ไม่เหลือเลยครับ ดูสิดูสภาพบ้านดิ พี่สาวเขาก็คงโกรธเหมือนกันนะแหมอะไร โมโหด้วยแหละ

บ้านก็ถูกไฟเผาหมดแล้ว

ก่อนที่นายประเวทจะมาเดินบนรางรถไฟเนี่ย
ไปก่อเหตุทำลายข้าวของภายในบ้าน
เผาบ้านตัวเองอย่างที่เห็นคุณผู้ชมวอดทั้งหลังเลยครับ
แล้วก็วิ่งหนีไปบนรางรถไฟ

ตอนนี้ก็นำตัวไปส่งรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นก่อนครับ
เพราะว่าเขาถูกของมีคมบาดช่วงที่เผาบ้านตัวเองนี่แหละ
แล้วก็สุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ